ถามก่อนเลยว่าใครคะใครเคยที่จะไปคอมเมนต์ใน ไอ จี ของนักแสดงสาวคุณแมทพิรณีบ้าง
ด้วยถ้อยคำหยาบคายใครบ้างคะคุณขา
ยกเว้นดิฉันสองคนนะคะ เราไม่เคยนะคะคุณผู้ชมค่ะ เราไม่เคย
อะด้วยถ้อยคำหยาบคายวิพากษ์วิจารณ์กันนักละก็คุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะคะเตรียมรอรับหมายสารได้เลยค่ะ
เพราะจนถึงวันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะคะว่านางเอกดังที่จ่อฟ้องหมินประมาทเกลียนคีย์บอร์ดทั้งหลาย
ก็คือคุณแมทพิรณีนั่นเองและที่เห็นเงียบแคปหลักฐานเพียบนะจ๊ะ
คุณผู้ชมดูภาพค่ะคุณแมทนั้นก็โพสต์ลงใน ไอ จี Story นะเป็นภาพหลักฐานที่เธอเนี่ยได้รวบรวมเอาไว้ค่ะ
พร้อมข้อความแบบนี้ค่ะท่านไหนที่ส่งมาถามว่าไหนหมายเรียกรอหน่อยนะ
เอ้าแอคเคาน์หลุมที่ไม่มีชื่อไม่มีข้อมูลก็ตามเจอ
ทนายนิด้าเนี่ยเก่งที่สุด โอ้โห ตามเจอด้วยแอคหลุม ร้อนหลังวาบๆเลยจ้ะ
พอรู้ตัวไงนะว่าเคยคอมเมนต์ไม่ดีก็มาแสดงตัวกันใหญ่เลย
โดยส่งข้อความมาขอโทษขอโพยกันเพียบเลยนะคะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะขอสอบถามความคืบหน้าเรื่องคดีความไปที่ทนายนิด้า
ทนายความของแมทค่ะก็ได้คำตอบนะคะได้คำชี้แจงมาว่า
ภายในสิ้นเดือนนี้ค่ะจะรวบรวมหลักฐานส่งฟ้องศาลประมาณสิบคนคุณผู้ชมค่ะ
โกเดนเทียล่าไปเลยจ้ะสิบคนจากที่เตรียมไว้ร้อยกว่าคนค่ะ
โดยก่อนหน้านี้นะคะมีชาวเน็ตอาชีพเป็นพยาบาลได้หมายสารไปแล้วหนึ่งคนค่ะ
ซึ่งจะมาขึ้นสารอาญารัชดาแล้วก็เจอกับแมทในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ค่ะ
เวลาดีเก้านาฬิกานั่นเองนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการแบบเชือดไก่ให้ลิงดูเนาะ
เราสองคนรวมถึงรายการบันเทิงไทยรัฐค่ะก็ยังย้ำเตือนอยู่เสมอว่า
คอมเมนต์อะไรเนี่ยให้มันเบาหน่อย
จริงต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมว่าคอมเมนต์อะไรในโลกโซเชียลอย่าคิดว่าทำอะไรไม่ได้นะ
เดี๋ยวนี้เขามีพรบคอมพิวเตอร์คุ้มครองนะรวมไปถึงเรื่องของการหมินประมาทแบบนี้นะคะ
ดูเป็นกรณีตัวอย่างกันไปเนาะจะพิมพ์จะคอมเมนต์อะไรต้องใจเย็นกันหน่อย